คุณผู้ชมคะดูคลิปที่ทางเพจดังเขาแชร์กันหน่อย

ขายข้าวมันไก่ขายอยู่ที่หัวหิน
ทีนี้ร้านของเจ๊ม่วยเขาตั้งอยู่บนพื้นถนน

บอกว่าให้ย้ายร้านตรงนี้มันอันตราย

เหมือนกับโจรขายยาบ้าขายยาเสพติดอะค่ะ

เขาก็แชร์คลิปนี้เป็นการโต้เถียงระหว่าง

ฝากถึงเจ๊ม่วยขายข้าวมันไก่ที่หัวหิน
ทางสพหัวหินมีการกวดขันการขายของบนถนน
แล้วร้านเจ๊ม่วยตั้งบนถนนกินพื้นที่ไป
หนึ่งเลนจราจรแล้วก็เป็นจุดหัวมุมทางเลี้ยวด้วย
ตำรวจเลยขอร้องให้ย้ายไปบนทางเท้า

พร้อมกับอ้างว่าจะไปฟ้องผู้กำกับ
จะเอาเรื่องตำรวจที่ไปเคลียร์พื้นที่ด้วย

ว่ามาจับกันเหมือนกับจะจับคนขายยาเสพติดเลย

ทีนี้เนี่ยทางเพจพอเขามีการแชร์คลิปนี้

แต่ทีมข่าวของเราค่ะก็ต้องไปสอบถาม
ทางตำรวจที่อยู่ในคลิปหน่อย
ก็คือร้อยตำรวจเอกพิเชษชัยมาลา
รองสารวัตรป้องกันและปราบปรามสพหัวหิน

ว่าก่อนที่จะมีเรื่องมีราวในคลิปเนี่ย

ให้เจ๊ม่วยย้ายร้านไปขายบนทางเท้า
เพราะว่าจุดที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยค่ะจุดนี้

แล้วมันกีดขวางทางจราจรใช่ไหม?

คือมันเกิดอุบัติเหตุหลายครั้งแล้วนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเจ๊ม่วยก็ยังยืนยันต่อ

เขาบอกแบบนี้ก็ขายถึงแค่แปดโมงเอง

แต่แม่ค้าคนอื่นให้ความร่วมมือกับตำรวจหมดเลยนะ

บอกว่าอยากให้ร้านไหนที่มันกีดขวางการจราจร
ย้ายเขาก็ย้ายให้ความร่วมมือหมด

ที่ยังขายต่อจนถึงทุกวันนี้
ซึ่งเรื่องนี้นะคะทางด้านรองสารวัตร
ก็เลยไปคุยกับผู้บังคับบัญชา
เบื้องต้นบอกว่าเดี๋ยวจะไปตักเตือนเจ๊มั่วอีกครั้งหนึ่ง
ถ้าเกิดรอบนี้ไม่ปฏิบัติตาม
จะบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด
เบื้องต้นผิดกฎหมายพรบจราจรนะคะ
ก็คือมีโทษปรับไม่เกินห้าร้อยบาท

เพราะว่าโทษของพรบทางหลวงอันนี้โทษจะหนักกว่าเดิมนะคะ

เขาก็มีการโพสต์ภาพว่าลงพื้นที่ไปตรวจสอบ

แล้วก็มีการเตือนให้แม่ค้าย้ายตรงจุดไหนบ้าง
แล้วก็บอกด้วยว่าเคยเกิดอุบัติเหตุ
ส่วนทางด้านเจ๊ม่วยมีการแคปรูปของทางด้านร้อยตำรวจเอกพิเชษเนี่ย

มันเป็นร้านข้าวมันไก่ร้านอื่นไม่ใช่ร้านฉันซะหน่อยอะไรแบบนี้ค่ะ